ดูปัญหาเรื่องของเพื่อนบ้านหน่อยนะฮะเพื่อนบ้านหมู่บ้านเดียวกันซอยเดียวกัน
ทีนี้ล้างรถไม่ใช่จอดรถนะคุณเห็นมาสอนล้างรถแล้วถนนมันเปียก
น้ำมันไหลไปที่บ้านเพื่อนบ้าน โอ้แล้วมันยังไงกันเนี่ย เออกลายว่า
นี่เขาบอกเขายังเคลียร์กันไม่จบเลยนะฮะไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ
โอ้โหเนี่ย คือคำด่ามันหยาบมากอะค่ะ

ทีมงานของเราบอกว่าตัดต่อกันเหนื่อยมาก

นี่อย่างนี้เลยนี่ด่าเก่งจังเลยเห็นไหมฮะ

เห็นพื้นเปียกเนี่ยเขาล้างรถนะ แล้วน้ำมันก็ไหลออกมาที่พื้นถนนนะครับ ค่ะ
นี่เป็นวงจรปิดนะครับจะเห็นผู้หญิงสามคนเดินมาที่บ้านหลังที่ล้างรถเนี่ยฮะ
ตะโกนต่อว่าด่าทอผู้ชายที่ล้างรถอยู่หน้าบ้านนะคือด่าเป็นชุดนะฮะ
คำก็โอ้โหอย่างที่ดูดกันเนี่ยแหละฮะ
ชนวนเหตุก็คือไม่พอใจที่ฝั่งบ้านผู้ชายที่ล้างรถเนี่ยล้างรถแล้วถนนมันเปียกแฉะน้ำนี่มันนองอย่างเงี้ยนะฮะ
นี่คือซอยวากาฟนะครับอยู่ที่หมู่ห้าตะบนบ่อตาโล่ อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

คือหลายท่านอาจจะบอกว่าเอ๊ะเรื่องแค่นี้มันใหญ่โตขนาดนี้เลยเหรอ
คือจากข้อมูลที่เราไปตรวจสอบเนี่ยพบว่าทั้งสองฝั่งเขาเคยมีเรื่องมีราวกันมาก่อนนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านเคยมาเป็นคนกลางในการช่วยไกลเกลี่ยไปรอบนึงแล้วเหมือนจะจบแต่มันมีปัญหาใหม่เกิดขึ้นอีก
ฝ่ายบ้านที่มาว่าเขาเรื่องล้างรถเนี่ย เอาเรื่องร้องเรียนผ่านเพจแล้วก็สื่อมวลชนด้วยบอกทนไม่ไหวแล้วนะ
อ่าพยายามจะไม่ตอบโต้แล้วแต่คู่กรณีก็ไม่หยุดสักที

มันมีเรื่องมาเรื่อยจนมาถึงเรื่องล้างรถ
เราลงพื้นที่ไปนะครับที่หมู่บ้านที่เกิดเหตุนะครับ
คุยกับทั้งสองฝั่งเลยเอาฝั่งบ้านล้างรถก่อน
คุณอุกฤษนะคุณอุกฤษบอกว่าเนี่ยที่เกิดเหตุเนี่ยหมู่บ้านก็อยู่กันแบบนี้เป็นซอยเล็ก
มีบ้านห้าหกหลัง บ้านของคุณอุกฤษอยู่หลังที่สอง
อยู่มาหลายสิบปีแล้วต่อกันมาหลายรุ่น
เนี่ยบ้านคู่กรณีอยู่หลังเกือบท้ายซอย
คือช่วงหลังเนี่ยมันมีปัญหาก็คือ
เริ่มจากการจอดรถขวางทางเข้าออกซอยกันก่อน
มีเรื่องการเผาขยะก็มี
เตะถังขยะที่วางอยู่หน้าบ้านก็มี
จนกระทั่งมาถึงเรื่องล้างรถแล้วน้ำมันไหล

ค่ะ เอาฟังคุณอุกฤษนะฮะ
ด่าพ่อผมแก่แล้วอะไรอย่างนี้
เขามาด่าแบบว่าด่าเกินไปอะพี่เนอะ
คนฟังก็นั่นแหละพี่ตามในคลิปอะพี่

ทนฟังเรายังทนดูไม่ได้เลยพี่
แต่ก็ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไร

รอบที่มีเรื่องก็มากันทั้งบ้านนะพี่

บางทีอาจจะพรมถนนบ้างฝุ่นอะไรอย่างนี้พี่
เราไม่ได้ล้างคือว่าล้างทุกวันแฉะอะไรอย่างนี้พี่
เขาจบแล้วแต่ไม่จบสักที
จนกรรมการมาละอากันหมดแล้วครับ
อ่านี่อุกฤษก็บอกผมก็ไม่ได้ล้างทุกวันนะ

แต่คำถามคือเอาถ้ามันแฉะตรงนี้แล้ว
เขาอาจจะเข้าออกไม่สะดวกหรือยังไง
เอาฟังอีกฝั่งนะฮะ
คู่กรณีของบ้านคุณอุกฤษที่ล้างรถนะครับ

คุณปอยบอกว่ายอมรับว่ามีปัญหากับบ้านนั้น
ก็อีกฝั่งอะล้างรถแล้วน้ำแฉะถนนเป็นประจำเลย
นะก็คุยกันว่าเออยังไงดูแลดีหน่อย
พื้นที่ทางสาธารณะเขาก็บอกเขาจะไม่ทำอีก

พอเดินไปถามก็อ้างว่าเอาก็หน้าบ้านเขาอะ

แล้วมันก็เกิดการโต้เถียงกันเกิดขึ้น
ฝั่งคุณปอยก็บอกว่าทางฝั่งนู้นเนี่ย
ให้ของลับเขาก่อนเขาก็เลยโมโห
ขอปฏิเสธว่าไม่ได้ไปรุมด่านะ

มันเป็นจังหวะที่ลูกสาวกับแม่เนี่ย
กลับมาจากขายของพอดี

เขาพูดดีก็แล้วด่าตลอด ด่าไปด่ามานี่ พ่อหนูอะ ออกไปข้างนอกท้าพ่อหนูต่อย เด็กวัยรุ่นทั้งนั้นเลยพี่จะทำร้ายพ่อหนูหนูจะไปรุมด่าเรื่องอะไรล่ะพี่เพราะหนูว่าพูดก่อนว่าน้ำเนี่ยหนูพูดตรงรั้วหนูกล้องไม่ได้จับหนู
ตรงรั้วหนูอ้าวไหนตกลงกันแล้ว
น้ำจะไม่ไหลบอกว่าทำไมอะ

กูจะทำไงก็ได้เอ้ามันเป็นถนนส่วนรวม

ค่ะ ค่ะ คือสรุปแล้วยังเคลียร์กันไม่ได้นะ

ทั้งสองบ้านก็บอกว่าอยากจะจบปัญหาอยากจะจบปัญหาแต่มันก็ยังเคลียร์กันไม่ได้สักทีหนึ่ง คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะค่ะอ่านคอมเมนต์มันมากเลยค่ะแต่สุดท้ายทั้งหมดทั้งมวลก็คือเป็นเพื่อนบ้านกันมันก็ควรจะถ้อยทีถ้อยอาศัยกันหรือเปล่า เหรอ อ่าก็หวังว่าจะคุย